ต่อกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันบ้างนะคะสัปดาห์นี้จ่าฝูงเปลี่ยนมือ
เป็นการท่าเรือนะคะเนื่องจากว่าบุรีรัมย์ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันค่ะ
นาทีที่ สี่สิบ นะคะ โกซุนกิก็จ่ายให้บดินทร์ผาลายิงเข้าไปให้สิงห์เจ้าท่าขึ้นนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์
หลังจากนั้น สาม นาทีต่อมาค่ะ เควินเดรมรัมนะคะ ก็ยิงให้การท่าเรือหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะคะจากลูกเตะมุมค่ะสุดท้ายเป็นโกซุนกิที่ยิงยัดเข้าไปนะคะการท่าเรือนำห่างสามประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังค่ะนาทีที่หกสิบแปดประกรณ์เป็นพักก็ยิงให้การท่าเรือลูกที่สี่นะคะ สี่ศูนย์ การท่าเรือนำ
เป็นสิบสี่คะแนนขึ้นมาเป็นจ่าฝูงสัปดาห์นี้

ส่วนสุพรรณบุรีค่ะหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง
ตราดก็หนีบ๊วยขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสามชั่วคราวค่ะ